คะวันนี้ จ้ะโอเค อ่า ถามนิดนึงก่อนละกันนะน้องมะลิอายุ
กี่ขวบแล้วคะคุณ โบคะ สองขวบสองเดือนใช่ไหมคะวันนี้วันแรก สอง ขวบสองเดือนค่ะโอเค